ก็เป็นไปตามการคาดการณ์ของระบบพยากรณากาศ
ของไทยรัฐทีวีที่มีการคาดการณ์กันเอาไว้นะครับ

ต้องไปถามกับคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
วันหยุดยาวนี้ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวไปตามต่างจังหวัด

เพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองในหลายพื้นที่เลยทีเดียว

คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศ

เพราะว่าปัจจัยต่างที่เข้ามาสร้างความแปรปวน

ล่าสุดนะครับยังคงอยู่กับเมืองไทยของเราตอนนี้เป็นอย่างไรมาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
ที่เห็นสีฟ้าอยู่ในขณะนี้นี่คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
ตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองขึ้นในระยะนี้
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานและบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
จะสังเกตว่ายังคงเคลื่อนที่ผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออย่างต่อเนื่อง
แล้วก็คาดการณ์ว่าจะเคลื่อนที่ผ่านแบบนี้ไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้านะครับ
ในขณะที่อีกหนึ่งปัจจัยซึ่งเป็นปัจจัยตัวสำคัญที่ทำเอาความหนาวเย็นมาเยือนเมืองของเรา
นั่นก็คืออากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับที่เห็นเป็นแถบสีฟ้าในขณะนี้
นี่คือบริเวณที่มีอากาศหนาวนะครับอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียต
หลังจากนี้เป็นต้นไปจะค่อยแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง

คาดการณ์ว่าจะแผลลงมาต่ำสุดในวันอาทิตย์นี้
หลังจากนั้นวันจันทร์ก็จะค่อยถอยร่นกลับไปเล็กน้อย
อยู่บริเวณเหนือประเทศไทยของเรานะครับ

จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ในระยะตั้งแต่สุดสัปดาห์นี้เป็นต้นไป
ในตอนเช้าอย่างต่อเนื่องภาพรวมวันนี้เป็นอย่างไร
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝน
สถานการณ์กลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเรา

ก่อตัวของกลุ่มเมฆค่อนข้างหนาตา
ในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

ภาคกลางภาคอีสานรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้น

ณขณะนี้เองจากการตรวจสอบสดเนี่ยนะครับ

ตอนบนก็ได้แก่บริเวณจังหวัดแพร่อุตรดิษ
พิจิตรนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีนะครับ
ส่วนตอนล่างก็คือบริเวณจังหวัดชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุง

จากนี้ต่อไปก็คาดการณ์ว่าหลายจุดหลายพื้นที่
ยังคงต้องเผชิญกับฝนอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในพื้นที่ภาคเหนือ
จะสังเกตว่าตั้งแต่ช่วงบ่ายวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
มีฝนสีเหลืองก็คือฝนที่คาดการณ์ว่าจะตกหนัก
จะสังเกตว่าตกแบบนี้ไปจนถึงพรุ่งนี้เช้าเลย
นั่นก็หมายความว่าจะทำให้สภาพอากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนนั้นอากาศก็จะเย็นสบายตลอดทั้งวัน
หลังจากฝนหยุดตกอุณหภูมิก็จะลดลงอย่างต่อเนื่อง
นี่คือสิ่งหนึ่งที่ต้องย้ำเตือนกันสำหรับประชาชนในบริเวณดังกล่าวนะครับ
ในขณะที่ฝนในพื้นที่ภาคใต้นั้นก็ยังคงพบว่าตกอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน
ช่วงครึ่งเช้าส่วนใหญ่นั้นจะไปตกในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยครึ่งบ่าย
จะค่อยเคลื่อนไปตกในบริเวณฝั่งอันดามันโดยเฉพาะตอนบนจนถึงตอนกลาง

ก่อนที่ช่วงค่ำนั้นสถานการณ์ฝนก็จะค่อยดีขึ้น
ก่อนที่จะออกไปจากในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในช่วงดึกครับ
แล้วก็กลับมาตกใหม่อีกครั้งในพรุ่งนี้เช้าในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยทางตอนล่าง
นี่คือสถานการณ์ฝนนะครับที่จะเกิดขึ้นวันนี้ตลอดทั้งวัน
ถ้าหากเรามาคำนวณปริมาณน้ำฝนสะสมที่จะตกลงมาในเมืองไทยของเราเนี่ย
ก็พบว่ายังคงมีหลายพื้นที่ที่น่าเป็นห่วง
โดยกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝน
แต่ปริมาณฝนที่จะตกมาคาดการณ์ว่าจะน้อยกว่าเมื่อวานนี้
ช่วงเวลาที่มีโอกาสตกก็คือช่วงบ่ายช่วงเย็นแล้วก็ช่วงหัวค่ำ

ส่วนวันสุดสัปดาห์นี้ทั้งวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย
มีโอกาสตกมากกว่าวันนี้นะครับ
วันจันทร์อุณหภูมิจะลดลงต่ำเลยทีเดียว

สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาเซลเซียต
อย่างที่บอกไปนะครับว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
หลังจากฝนหยุดตกอุณหภูมิจะลดลงอย่างต่อเนื่อง
วันอาทิตย์น่าจะอยู่ที่ประมาณสิบสี่องศาเซลเซียต
ยังไงใครไปท่องเที่ยวก็คงต้องเตรียมเครื่องนุ่มห่มดีนะครับ

สุดสัปดาห์นี้ใครขึ้นเหนือหรือว่าอีสานก็เจออากาศหนาวแน่นอนนะฮะ